ผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงานคุณผู้ชมครับแต่อยู่ๆไปเจอกระบะตู้ทึบขับมาชนจนเขาล้มบาดเจ็บ
แต่สุดท้ายรถคันนี้หลบหนีไปครับ
โอ้โหพี่ก๊อฟ เหตุการณ์นี้มันมีหลายเรื่องเกิดขึ้น
หนึ่งรถจักรยานยนต์คันนี้ไปขับในช่องทางด่วนด้านในและอยู่ขวาสุดด้วย
สองคือรถกระบาดตู้ทึบมาจากไหนก็ไม่รู้ซ้ายปุ๊บปาดกลางแล้วขวาตีตบ
รถจักรยานยนต์จนล้มสามรถคันที่มีกล้องเนี่ย
โชคดีที่เบรกทันไม่งั้นอาจจะเหยียบซ้ำไปเลยก็ได้
มันมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นในคลิปนี้ภาพนี้คุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสายของวันที่ห้าที่ผ่านมา
ที่วิภาวดีขาเข้าแถวดอนเมือง
แต่ว่าจุดนี้แล้วเนี่ยคือรถจักรยานยนต์สามารถใช้เส้นทางได้
แต่จริงแล้วรถจักรยายนก็ไม่ควรจะขับที่เลนขวา

ซึ่งในคลิปนี้จะเห็นว่ามีผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ที่ใส่เสื้อเหลืองเนี่ย

และอยู่กระบาดตู้ทึบมาจากไหนก็ไม่ทราบ
จนเขาล้มแล้วกระบะตู้ทึบก็หนีไป
คนเจ็บคือนายกิติพันธ์อายุยี่สิบสามปี
หลังเกิดเหตุมีคนช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลบาดเจ็บ
เย็บถึงสิบหกเข็มโดยเฉพาะที่หน้า

ทีนี้พ่อของคนเจ็บบอกว่า
วันที่เกิดเหตุลูกชายขี่รถไปทำงาน
ตอนนั้นฝนตกพอดีทำให้ลูกต้องขับชิดขวา
อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่เราเข้าใจได้
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความแล้วเพื่อให้ติดตามคู่กรณีมา

แต่ตอนนี้ในคลิปนี้เหมือนทะเบียนรถตู้ทึบเนี่ยเห็นไม่ค่อยชัด

ถ้าใครมีคลิปที่ชัดกว่านี้หรือได้เบาะแสเพิ่มเติมหรือคนขับกระบาดตู้ทึบคุณเห็นแล้วว่าเป็นคุณ
ติดต่อไปที่ตำรวจสนวิภาวดีไปรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ อืม